เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนุปธรรมภก
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะคะ
ซึ่งการจัดริ้วขบวนนั้นยึดตามแบบโบราณราชประเพณีและพระราชนิยมค่ะ
ไทยรัฐทีวีได้จำลองด้วยเทคโนโลยีกราฟิกนะคะ
เพื่อให้เห็นความสง่างามสมพระเกียรติของริ้วขบวน

จะมีการยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปธรรมภก
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

ส่งเครื่องบรมคัตยราชภูสิตาพร

สายสะพายนพรัตน์ราชวราพร

เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมาน
ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
มีพระราชยานพุทธตานทองเป็นพระที่นั่งทรง
มีชาวพนักงานประคมมโหระทึก

เจ้าพนักงานเชิญริ้วเครื่องสูงหักทองขวางพระแสงหว่างเครื่องฉัตรกันพิรมพระแสงอัสดาวุธและเครื่องบรมราชอิสริยยศราชูปโภค
ยาตราขบวนตามจังหวะกลองโดยออกจากเกยหน้าพระทวารเทเวศรักษาพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน
แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงศีล
แล้วมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดร ถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
เมื่อเสร็จพิธีแล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากปราสาทพระเทพบิดรไปประทับพระราชยานพุทธตาลทองที่เกย
หลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ ผ่านศาลาสหไทยสมาคม
จากนั้นเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกย
พระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์แล้วเสด็จเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เพื่อถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิและสดับปกรณ์
บำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการี
ระยะทางรวมประมาณ ห้าร้อย เมตร